วันนี้เริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่ผู้คนพูดกันถึงมากที่สุดในวันนี้นะฮะ

ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเทรนด์เอ็กซ์นะฮะ
นัดแถลงความชัดเจนเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ของการแจกเงินเนี่ยเวลา สิบสี่นาฬิกา
แต่จะใช้คำว่าชัดเจนซะทีเดียวก็คงไม่ได้เพราะว่าประชาชนเกิดคำถามเยอะมาก

ใช่มันจะมีรายละเอียดที่คนสงสัยอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
แต่แน่นอนว่ากรอบกว้างหลักใหญ่ก็คืออายุสิบหกปีขึ้นไป
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขาให้เลือกคณะอนุกรรมการเสนอว่าเลือกว่าจะจ่ายเงินให้กับกลุ่มไหนกลุ่มไหน
ตกลงก็คือเป็นผู้ที่จะต้องมีรายได้หรือเงินเดือนไม่เกินเจ็ดหมื่นบาทต่อเดือน
คำถามค่ะตกลงใช้คำว่าเป็นรายได้หรือเงินเดือนเพราะมันต่างกัน มันต่างกัน ใช้คำ ว่ารายได้ อ่า ค่ะ คือผมดูจาก เอกสาร เอกสาร ที่ ที่นายกที่นายกแจกกับ สื่อใช้คำว่ารายได้ อ่าแต่ถึงเวลาแล้ว รายได้แบบ เออมันมีรายละเอียดอีกนะ พี่อุ๋ยคำว่ารายได้เช่นเราได้เงินเดือนก้อนหนึ่ง
แล้วเราได้เงินพิเศษอีกอย่างนี้ค่ะ นับรวมกันไหมหรือยัง นับไหม
ไง อ่าเดี๋ยววันนี้ผมได้คุยกับคุณยุทธพันธ์ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มนะฮะ แล้วก็ต้องมีและหรือ เดี๋ยวอธิบายให้เพิ่ม
มีเงินเก็บเงินฝากในบัญชีนะฮะไม่เกินห้าแสนบาทด้วยนะ ต้องไม่เกินห้าแสนบาท ฟังท่านนายกก่อนนะฮะ ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนแปลงไป ทำให้จำเป็นต้องมีการปรับเงื่อนไขต่างๆโดยเป็นข้อเสนอแนะและ

คิดเห็นของประชาชน นักเศรษฐศาสตร์ ธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒน์
และและอีกหลายๆหน่วยงานที่รัฐบาลนำมาปรับปรุงเป็นเงื่อนไขใหม่
โดยให้สิทธิ์เฉพาะผู้ที่มีเงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท
และมีเงินฝากทุกบัญชี
ทุกบัญชีรวมกัน ไม่เกิน ห้าแสน บาท
แปลว่า ถ้าคุณได้เงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น บาท

ถึงแม้ว่าเงินฝากคุณจะไม่ถึง ห้าแสน บาทก็ตามที
และในขณะเดียวกันถ้าคุณฝากเงินเกิน ห้าแสน บาท
แต่เงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท
ก็จะไม่รับสิทธิ์เช่นกัน อืม ถ้าฟัง

แต่ถ้ายึดจากนายกเนี่ยหรือว่าที่คุณจุลพันธ์บอกว่า

ผมว่าอาจจะดูแต่เงินเดือนเพราะมันดูง่าย
ใช่ไหมเพราะบางทีสลิปมันมาเนี่ย

แต่มันเกิดคำถามอย่างเช่นบางคนมีเงินเดือนประจำอยู่แล้ว
แล้วก็จะมีเบี้ยเลี้ยงค่าเข้าเวร

ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นรายได้ที่มันไม่แน่นอนใช่ไหม
มีมากมีน้อยมีลดมีหลั่นใช่ไหม

ดังนั้นต้องคือถ้าในเอกสารใช้คำว่ารายได้ใช่ไหม

แต่ว่าถ้าถ้ายึดจากเอาเงินเดือนเป๊ะอย่างเป็นทางการ
เอาเป็นว่าคุณต้องมีไม่เกินเจ็ดหมื่นบาท

และหรือ เงินฝากในบัญชีไม่เกินห้าแสนบาท ถูกต้อง

พฤศจิกายนปีพฤษภาคมปีหก

ถ้าเกิดเราเงินเดือนไม่ถึงเจ็ดหมื่นแต่มีเงินฝาก
ถ้ามีเงินฝากไม่ถึงห้าแสน

ก็ไม่ได้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นเหมือนกัน

ท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันนะฮะ
เรื่องของตัวเลขที่มาว่า

ตอนนั้นมีข่าวว่าอนุกรรมการเงินดิจิทัลเนี่ย
จะเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ว่า

ไม่เกินสองหมื่นห้ากับไม่เกินห้าหมื่น

ไปตรวจสอบจาก
สถิติตัวเลขต่างแล้วเนี่ยพบว่าตัวเลข เจ็ดหมื่น บาทมาจากครอบครัวที่มีรายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น นะฮะ
ซึ่งจะมีเงินในบัญชีรวมห้า ห้าแสนบาทเนี่ย มีเงินในบัญชีรวมเนี่ยไม่เกินห้าแสนบาทกับรายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ย
กลุ่มนี้จะมีแนวโน้มในการที่จะก่อให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากกว่ากลุ่มที่มีเงินเดือนมากกว่า เจ็ดหมื่น และมีเงินฝากมากกว่า ห้าแสน
เพราะกลุ่มที่มีเงินเดือนเกินเจ็ดหมื่นบาทต่อเดือนมีเงินฝากในบัญชีเกินห้าแสนบาทเนี่ยถ้าได้หนึ่งหมื่นบาทไปเนี่ยเขาจะไม่ได้เอามาใช้จ่ายจริง
เขาจะเอาไปใช้จ่ายลักษณะเหมือนกับว่า ไปลงทุน หรือ ไม่หรือเอาเงินไปฝากไว้อะค่ะมันจะแยกส่วนได้อะเขาจะไม่ค่อยใช้เงินด้วยซ้ำเอาจริงๆคนที่เงินเยอะอะ
แต่ถ้าเอาไปไปซื้อทองไปลงทุนอะไรพวกนี้หรือว่าเอาไปฝากแบงค์พวกนี้เขาจะไม่ให้อยู่แล้วมันจะผิดหลักเกณฑ์ ใช่ไง
แต่ว่าที่ผมคุยกับคุณจุลพันธ์วันนี้นะอย่างเช่นถ้าคนที่มีเงินเดือนเกินเจ็ดหมื่นมีเงินฝากเกินห้าแสนเนี่ย
เขาก็ยังคงใช้จ่ายห้าหมื่นแหละ
แต่เขาควักเงินตัวเองแค่สี่หมื่น

เงินเดือนต่ำกว่าเจ็ดหมื่นกับ

ทุกเดือนเขาอาจจะใช้แค่เดือนละสองหมื่นหรือ

อันนี้มันจะเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
เขาก็เลยยึดฐานตัวเลขตรงนี้
นี่นะฮะก็เจ็ดหมื่นกับห้าแสนบาทนะครับ
กำหนดกฎเกณฑ์รายได้แล้วก็เงินฝากต่างเนี่ย
อย่างที่บอกไปตามเกณฑ์ที่เขาบอกเนี่ยนะฮะ
รัฐบาลบอกว่าจะมีคนได้รับเงินเนี่ยทั้งหมดห้าสิบล้านคน
จากเดิมถ้าแจกหมดเลยนะสิบหกปีขึ้นไปเนี่ย
จะเป็นห้าสิบสี่ล้านแปดแสนคน
งบประมาณจาก ห้าแสนหกหมื่น ล้านจะใช้เหลือที่ ห้าแสนล้าน ค่ะ
มันจะมีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมภาพใหญ่
จะใช้เงินอีกหนึ่งแสนล้านตรงนั้นด้วยนะครับ

ค่ะ อ่าเพราะอันนี้เป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะ

ตกลงรัฐบาลจะออกเป็นพรบกู้เงินห้าแสนล้านนะครับ
ต้องเสนอต่อที่ประชุมสสแล้วก็สวนะฮะ

โดยคาดว่าจะเสนอพรบเพื่อจะขอกู้เงินห้าแสนล้าน
เข้าสู่ที่ประชุมสภาได้เนี่ยนะฮะในมกราคมปีหน้า
แล้วถ้าผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภานะครับ
แจกเงินกันได้ก็คือพฤษภาคมปีสองพัน

ถ้ากู้เงินก็ต้องใช้เงินคืนใช่ไหม
เรื่องการใช้เงินคืนตรงนี้เนี่ย
ทางนายมนตรีบอกว่ารัฐบาลมีแผนในการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีนี่แหละ
มาชำระเงินกู้ตรงนี้ตลอดระยะเวลาสี่ปีในการทำงานของรัฐบาล
พอคนใช้จ่ายเศรษฐกิจมันดีขึ้น

รัฐบาลก็เอาตรงนั้นเนี่ยไปจ่ายเงินห้าแสนล้านบาทตรงที่กู้มาตรงนี้

ใช่ค่ะภาพกว้างก็พอจะเห็นภาพ

เช่นรายได้ไม่ถึงเจ็ดหมื่นบาทต่อเดือนเนี่ยค่ะ

หรือเงินฝากไม่ถึงห้าแสนบาทนับตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะมันมีกระแสว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนก็จะไปถอนเงินสดออกมา
กระจายบัญชีให้ไม่ถึงห้าแสนจะได้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะ
มันยังมีประเด็นยิบย่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมตามต่อเรามีคำตอบให้
แต่ทีนี้เอาประเด็นที่วันนี้มีการแถลงนะคะอันนี้ก็จะชัดนะคะ
คุณผู้ชมคะต่อเนื่องจากที่พี่อุ๋ยเล่าไปในช่วงแรกของรายการนะคะ
ที่วันนี้นายกรัฐมนตรีแถลงก็เข้าใจและภาพรวมก็คือ
อายุสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็ต้องมีเงินเดือน
เออรายได้สิขออภัยนายกใช้คำว่าเงินเดือน
แต่ว่าในเอกสารเขียนว่ารายได้รายได้ไม่เกินเจ็ดหมื่นบาทต่อเดือน
เงินฝากไม่เกินห้าแสนบาทอย่างใดอย่างหนึ่ง
เงินฝากนี่หมายถึงทุกบัญชีรวมกันในชื่อชื่อเดียวอะนะคะ
เขานับทุกบัญชีเลยทีนี้ใช้ยังไงซื้ออะไรได้บ้างมาดูค่ะ
หนึ่งเลยก็คือรับเงินผ่านแอปเป๋าตังนะคะ สองต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่ะ
สามให้ใช้จ่ายภายในอำเภอนะคะ ไม่ใช่สี่กิโลเมตรแล้วนะ
ภายในอำเภอยึดข้อมูลตามบัตรประชาชนครับ
สี่ ไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นหรือแลกเป็นเงินสดได้
ห้า ใช้สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น หก เริ่มใช้ภายในเดือน
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งต้องใช้ให้หมดภายใน หก เดือน
ทีนี้ค่ะมิ้วจะขอขยายความข้อห้า ใช้สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น
มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าหนึ่ง ไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะคะ
สองไม่สามารถใช้ซื้อของที่เป็นอบายมุก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่อะไรแบบนี้ค่ะ
สาม ไม่สามารถซื้อบัตรกำนันบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณี
สี่ ไม่สามารถชำระหนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติ
ห้า ไม่สามารถจ่ายค่าเทอมหรือค่าเล่าเรียนได้นะคะ
หก ร้านค้าไม่ต้องไปจดแวตเพื่อรับเงินค่ะ เจ็ด ร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษี
นายกรัฐมนตรีย้ำว่า เงินจำนวนนี้ เป็นเงินบาท
ไม่ได้มาจากเงินดิจิทัลวอลเล็ตนำไปเทรดหรือโอนเก็งกำไร Initial Coin Offering หรือ ไอ ซี โอ แต่อย่างใด ผู้ที่จะเชิญก้อนนี้ ไม่
และไม่ได้เป็นการนำเงินไปซื้อเหรียญมาแจก
และนำไปเทรดแลกเปลี่ยนโอนกันได้ซึ่งกันและกันเก็งกำไรไม่ได้
ย้ำนะครับ ไม่มีการนำไปเทรดบน Exchange ทั้งหลาย ตลาดหลักทรัพย์ ตลาดคริปโต ใดๆทั้งสิ้น
ทีนี้ค่ะก็ยังมีโครงการอื่นเพิ่มเติมนะคะ

สามารถลดหย่อนภาษีเงินได้จากการซื้อสินค้าและบริการมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ให้นำใบกำกับภาษีมาประกอบการยื่นภาษีบุคคลและรัฐจะคืนภาษีให้
ถือเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
ทำให้โครงการร้านค้าเข้าระบบภาษีมากยิ่งขึ้น
ใบกำกับภาษีต้องเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ
ก็อีรีฟันนี่ก็จะเหมือนกับโครงการให้จับจ่ายซื้อของในช่วงปีใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่เหมือนที่เราเคยช้อปปิ้งแล้วเอาเงินไปแบบใบเสร็จไปลดห่อนภาษีอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวรอฟังหลักเกณฑ์รายละเอียดปลีกย่อยจากเขาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ

มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องตกลงเงินเดือน รายได้ที่ว่าไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยนะ
ดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทที่ว่าจะได้รับสิทธิ์กันเนี่ยนะครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรานะฮะบอกว่า กรณีเงินเดือนไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทเนี่ย
ถ้าเกิดว่าบริษัทเขามีพวกเงินพิเศษเบี้ยเลี้ยงต่าง
หรือว่าเงินเพิ่มอย่างอื่นเนี่ยอันนี้นับรวมไหม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์ยืนยันว่าไม่นับนะฮะ
เอาเฉพาะเงินเดือนนะครับส่วนเงินฝากที่ต้องไม่เกินห้าแสนบาทนะครับ
ก็จะนับเฉพาะบัญชีเงินฝากจริงนะฮะ

มีคนถามมาด้วยพี่อุ๋ยสลากออมสินสลากทกศนับไหม

ไม่นับนะคะ วันนี้ผมคุยกับคุณจุลพันธ์ในเปิดปากกับภาคภูมิ

เงินฝากที่เป็นชื่อของคุณเนี่ยเพียวเลยนะฮะ
โดยจะยึดทุกบัญชีที่เป็นชื่อนามสกุลของท่าน
วันนี้ผมก็ถามว่าเอ๊ะเกิดเขาย้ายบัญชีออกก่อนทันไหม

สมมุติก็เนี่ยถอนวันนี้เลยก็กระจายให้คนในครอบครัว

ได้ว่ามีการยักย้ายถอนเงินเพื่อรับเงินอะไรอย่างนี้เขาบอกไม่ทัน
อันนี้เป็นคำถามสำคัญว่าจะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ว่ามีเงินฝากในบัญชีไม่เกินห้าแสน
แต่ว่าเอาเป็นว่าย้ายไม่ทันเนี่ยฮะเขาบอกให้ทำบัญชีตามปกติเพราะว่าเขาสามารถตรวจสอบได้ว่ามีการย้ายแบบผิดปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลคือเนี่ยแหละฮะมีคนไปถอนบัญชีเอาไว้ก่อนให้เข้าหลักเกณฑ์เนี่ยเอาลองฟังดูนะฮะ
เรามีฐานข้อมูลนั้นอยู่แล้วครับหมายความว่าเราคงจะไม่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์
ว่าคนไปถอนเงินเพื่อที่จะหลบเลี่ยงกระบวนการตรวจสอบของเรามันเป็นไปไม่ได้นะครับ
เราก็มีข้อมูลอยู่ในมือเพียงพอครับ
ฐานเงินเดือนที่ยื่นยื่นต่อสรรพากรครับ

อืมดูจากการยื่นเสียภาษีกับสรรพากร